นี้ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีเพียงคดีเดียวคือกรณีของคุณก้อยนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่ากำลังพิจารณาอยู่ว่าอาจจะข้อหานักขึ้น

แต่ว่าทั้งสองอย่างมันก็โทษหนักประหารชีวิตอยู่ดี
คือหลังจากที่เกิดกรณีของคุณก้อยเนี่ย
มีญาติพี่น้องของคนที่เขาเสียชีวิตลักษณะเหมือนคุณก้อย
แล้วรู้จักกับแอมเขาก็เริ่มออกมาเปิดเผยมากขึ้น
ณวันนี้เนี่ยตัวเลขเนี่ยไปถึงสิบสี่ สิบห้ารายแล้ว
ใช่ค่ะคือจริงนะมิวว่าต้องขอบคุณครอบครัวของคุณก้อยมากเลยนะคะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะที่ลุกขึ้นมาสู้และพยายามหาความจริง
ว่าคุณก้อยเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
แล้วเนี่ยมันนำมาซึ่งการขยายผลกลายเป็นคดีใหญ่มาก
ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าล่าสุดวันนี้กันหน่อย
อย่างที่ทราบนะฮะคือแอมเนี่ยถูกจับกลุ่มดำเนินคดี
เวลาเธอปฏิเสธข้อหานะครับแล้วก็ถูกฝากขังที่ศาล
ศาลก็ไม่ให้ประกันตัวไม่มีใครไปประกันตัวด้วยเมื่อคืนนี้อยู่เรือนจำ
แต่คืนก่อนหน้านั้นกองปราบคุมตัวไปสอบทั้งคืน
อย่างที่ทราบเธอความดันขึ้นเข้าโรงพยาบาล

วันนี้มีการเปิดเผยคลิประหว่างที่ถูกคุมตัวมาสอบอยู่ที่กองปราบราม
มีอยู่ช่วงนึงแอมเนี่ยเครียดเครียดหนักถึงขั้นอาเจียนออกมาเลยนะครับ
นี่คือช่วงคืนวันแรกเลยนะฮะที่ถูก คุมตัวได้ที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
แล้วตำรวจก็นำตัวไปส่งที่สโมสรตำรวจ
ถนนวิภาวดี ที่บิ๊กโจ๊กที่ครอบครัวของคุณก้อยเนี่ยเขามาขอความเป็นธรรมทางคดี
ก็ตั้งศูนย์บัญชาการอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ถูกส่งมากองปราบ
ก็สอบเครียดทั้งคืนนะฮะนี่เป็นช่วงรอยต่อระหว่างคืนยี่สิบห้าต่อเนื่องยี่สิบหกเมษายน
ที่ท่าน้ำในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี คือตอนที่กำลังให้การกับตำรวจอยู่ตรงนี้เนี่ยทีแรกสีหน้าอาการ
ก็เริ่มไม่สู้ดีแล้วนะครับแล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่ามีปัญหาความดันโลหิตสูง
อยากจะได้กระเป๋าซึ่งมียารักษาต้องกินเป็นประจำ
ตำรวจก็ไปหาให้ตอนนั้นก็หาให้ไม่ทันนะฮะ

อยู่ดีเธอก็นี่ฮะมีถุงพลาสติกที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้
เธอก็ถอดหน้ากากอนามัยแล้วอาเจียนเลย
ตำรวจก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยให้มาดู กู้ภัยมาถึงเนี่ยเช็คอาการแล้วพบว่าอาการเนี่ย
วิกฤตจริงน่าวิตกก็เลยถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจ
หลังจากนั้นพออาการดีขึ้นก็ถูกส่งกลับมาที่กองปราบราม
ตอนตีสี่ เช้ามืดวันนั้นอันนี้ตอนที่ส่งไปโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็ส่งกลับมาตอนตีสี่ก่อนที่เช้าเมื่อวานนี้
ค่ะก็เบื้องต้นบอกว่าเครียดใช่ไหมคะ
แต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะกดท้องด้วย
อาการอาเจียนอะไรก็เป็นเรื่องปกติ
ของคนท้องอยู่แล้วด้วย ทนายบอกตั้งท้องอยู่
ใช่ค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะก็อย่างที่คุณผู้ชมตามข่าวกันมา
ไม่ได้ประกันตัวนะคะก็ต้องนำตัวส่งไปที่ทันทะสถานหญิงกลาง
เมื่อคืนนี้นอนทันทะสถานหญิงกลางคืนแรกก็เครียดต่อเลย
เครียดต่อเนื่องเลยความดันสูงขึ้นมาอีกนะคะ
ได้ข้อมูลมาจากอธิบดีกรมราชธรรมค่ะนายอายุสินทบพันธ์
บอกว่าเมื่อคืนนี้แอมถือเป็นผู้ต้องขังรายใหม่
เครียดวิตกกังวลความดันสูงหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยได้นะคะ
พยาบาลต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลราชธรรมตอนสี่ทุ่มค่ะ
ตรวจร่างกายตรวจชีพจรเด็กในคันปกตินะคะไม่ได้กระทบกับเด็กในคัน
ตอนนี้มีนักจิตวิทยาคอยดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ให้ผู้ต้องขังมีอาการเครียด
มาตรการดูแลผู้ต้องขังรายนี้ไม่ได้พิเศษอะไรไปกว่าใคร
เป็นไปตามระเบียบเหมือนผู้ต้องขังรายอื่นขั้นตอนเป็นแบบนี้
ขั้นตอนแรกเมื่อเข้าสู่ทัณฑสถานหญิงกลางเข้าสู่ห้องกักโรคห้าวันนะคะ
อันนี้เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขทุกคนก็ต้องทำแบบนี้นะคะ
ถ้าเป็นผู้ต้องขังรายใหม่ แล้วก็ย้ายไปห้องบับเบอร์โซนอีกห้าวัน
ถ้าไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ย้ายไปสู่แดนต่างๆได้ตามปกติค่ะ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมฟังตรงนี้ค่ะอันนี้มันกลายเป็นประเด็นสำคัญ
อธิบดีกรมราชธรรมท่านบอกว่า จากการตรวจสอบประวัติแอม
เคยเข้ารับการรักษาโรคทางจิตเวช ที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์เมื่อห้าปีก่อน
แต่ขาดการรักษาอย่างต่อเนื่องมาสองปี
แต่รายละเอียดเรื่องการรักษายังไม่แน่ชัด
ต้องถามกลับไปทางโรงพยาบาลอีกครั้ง
แต่เบื้องต้นโรงพยาบาลราชธรรม
ส่งจิตแพทย์มาตรวจดูอาการป่วยว่าป่วยจริงไหม
ถึงขั้นไหนเพื่อทำการรักษา

เขาเคยไปหา ทางด้านจิตเวชเนี่ยที่สถาบันกรยาเมื่อห้าปีที่ผ่านมา แล้วสองปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้รับ การ
ทานยาครับ

แต่หลายท่านที่ได้ติดตามในประเด็นนี้นะคะ

ท่านก็ออกมาวิเคราะห์ว่าจริงแล้ว
มันก็ไม่อาจจะสามารถนำมา
เป็นข้อที่ทำให้พ้นโทษได้หรือว่าไม่ต้องรับโทษได้
เพราะว่าถ้าเกิดป่วยทางจิตแล้วมันถึงขั้นแบบโอ้โหไม่ต้องรับโทษ
มันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมตามต่อเดี๋ยวเรามีรายละเอียดรายละเอียดตรงนั้น
แล้วก็ล่าสุดเหมือนทนายความแอมบอกแอมไม่ได้ป่วยจิตเวทด้วยนะ
ทนายความมาย้ำแบบนี้ว่าแอมไม่ได้ป่วยจิตเวทนะคะ
คุณผู้ชมคะผู้ประสานงานเหยื่อที่เชื่อมโยงกับแอม
นายระพีชำนาญเรือบอกว่าแม้จะมีข้อมูลว่าแอมมีประวัติเคยรักษาอาการทางจิตเวท
ก็ไม่หนักใจเพราะตำรวจจะหาพยานหลักฐานที่สามารถดำเนินคดีได้ค่ะ
ใจทางทีมของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผบตรนะครับมั่นใจว่าท่านเนี่ย จะทำอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะการออกหมายจับที่คดีรุนแรงแบบนี้เนี่ย
ผมเชื่อว่า ท่านมีพยานหลักฐานพอสมควร
นะครับไม่เป็นผลครับผ่านมาแล้วห้าปี
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อต่อสู้ของ

เพราะว่าพอมาเป็นผู้ที่อยู่ในการดูแลของราชธรรม
เขาต้องตรวจสอบเรื่องของประวัติอาการต่าง

แต่ทนายของแอมวันนี้เนี่ยไม่ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเลย
มีโทรไปก็รับโทรศัพท์บ้าง

แต่เหมือนล่าสุดทนายความของแอมอะ
บอกนะคะบอกแอมไม่ได้ป่วยจิตเวท

แต่ถ้าป่วยจิตเวทแล้วก็จะมาเชื่อมโยงกับคดีนี้
มันต้องป่วยขณะก่อเหตุค่ะ

แต่สุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่ทราบทางคดีเนี่ยแอมเนี่ยปฏิเสธทุกอย่างอยู่แล้ว
ในคดีหลักคือคดีของคุณก้อยณขณะนี้นะ
ส่วนคดีของคนอื่นที่ญาติเขาสงสัยติดใจแล้วก็เป็นเหยื่อว่า
จะเป็นใกล้ชิดแอมแล้วก็เสียชีวิตอย่างปริศนาหรือเปล่าเนี่ย
ต้องรอการแจ้งข้อหาอย่างเป็นทางการนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องทางคดีนะครับวันนี้นะฮะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ทางคุณระพีก็พาครอบครัวของคุณก้อยเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมทางคดี
เพราะว่าติดใจสงสัยสาเหตุการตายมากนะครับในตอนนั้น
แล้วก็มีการผ่าพิสูจน์กันเพิ่มเติมแล้วก็ส่งเรื่องให้กองปราบเนี่ยไปดูแลคดีเนี่ยนะครับ
วันนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าขณะนี้พนักงานสอบสวน กำลังตรวจสอบความเชื่อมโยงต่าง
ว่ามีใครเกี่ยวข้องกับแอมยังไงบ้าง
รวมทั้งตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วย
ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามีเงินหมุนเวียนของแอมเนี่ยมากน้อยขนาดไหน
แต่เบื้องต้นพบว่าแอมมีบัญชีธนาคารอยู่สองสามบัญชี

สวมทะเบียนเป็นรถสวมทะเบียน
คดีนี้นะครับ แม้ว่าแอมจะมีอดีตสามีเป็นตำรวจระดับรองภูมิกับการ
อาจจะทำให้รู้เรื่องของเทคนิคการสอบสวน
การให้ปากคำต่างแต่ บิ๊กโจ๊กยืนยันว่าตำรวจที่ทำคดีไม่หนักใจ
เพราะตามหลักอาทยากรรมแล้วเชื่อว่าพวกอาทยากรทั้งหลายต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้เสมอ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบการใช้โทรศัพท์มือถือของอดีตสามีของแอมที่เป็นตำรวจด้วย
คือทางรองภูมิกับการคนนี้อดีตสามีของแอมเนี่ยก็ออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจไปรอบนึงแล้ว
ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องแอมเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ
แต่บิ๊กโจ๊กบอกไม่เป็นไรมันตรวจสอบข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือด้วย ตรวจสอบได้นะครับ
ทีนี้ข้อมูลล่าสุดเรื่องอาการ ป่วยจิตเวชหรือว่าเคยเข้ารับการรักษาแล้วขาดการรักษาไปของแอมเนี่ย
โจ๊กยืนยันว่าไม่มีผลกับการดำเนินคดีนะครับ
เพราะจากพฤติกรรม แอมเนี่ยรู้ตัวว่าทำอะไรอยู่
ดูได้จากมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะ
ฉะนั้นจะเอามาอ้างเพื่อหลบเลี่ยงการถูกดำเนินคดีไม่ได้
และจากการสอบถามอดีตสามีของแอมที่เป็นตำรวจ
เขาก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่รู้เลยนะ ว่าแอมเนี่ยมีอาการป่วยจิตเวช ไม่หนักใจเพราะว่าอะไรครับนะพยานแวดล้อมพยานข้างเคียงนะ มีชัดเจนนะครับนะแล้วก็แผนพฤติกรรมนะก็จะเหมือนเดิมทั้งนั้นนะครับแอมเนี่ยเขาไม่ได้ป่วยเขาว่าป่วยจิตเนี่ยเขาไม่ได้ป่วยถึงขนาด ที่เขาไม่รู้ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นการกระทำเนี่ยนะครับ จะต้องไม่
รู้ตัวแต่นี่เขารู้หมดแล้วเขาวางแผนด้วยซ้ำเขารู้ทุกขณะที่เขาทำ นะครับ
นะเพราะฉะนั้น มันก็เหมือนฆาตกรที่ทำอย่างต่อเนื่องทำทำประจำทำซ้ำนะครับ
แล้วเขารู้มูลเหตุจูงใจเขารู้ว่าเขาทำเพื่ออะไร
เขาทำเพื่อเขาไม่ต้องไปชดใช้เงิน
เช่นเดียวกับทางอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะครับ
อายการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอายการสูงสุด
เกี่ยวกับกรณีการมีอาการทางจิตของผู้ต้องหาที่ก่อคดีต่างที่เราถามไปเนี่ยนะฮะ
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าการจะเป็นโรคจิตหรือจิตเวทแล้วไม่ต้องรับโทษ
การพิจารณาเนี่ยหมายถึงต้องเป็นคนไร้สติจริงนะฮะ
อย่างเช่นเดินอยู่บนถนนผมยาวไม่รู้เรื่องอะไรเลยอยู่ดีหยิบก้อนหินมาเครื่องใส่รถ

ใช่ค่ะมันต้องแบบป่วยจริงขณะก่อเหตุอะ
แต่ถ้าเกิดมันมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนทำแบบนั้นทำแบบนี้
มีการหลบหลีกหลบเลี่ยงลักษณะไตรตรองไว้ก่อนจะมาอ้างการเป็นโรคจิตเนี่ย
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าแบบนี้อ้างไม่ได้มันต้องแบบโอ้โหไร้สติจริง